ข้ออะไรที่ต้องมาแสดงความขัดแย้งกันณณเวลานี้นะครับ หลังจากคราวที่แล้วที่เจอกับเด็กๆอะค่ะจนคราวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะตามข้อเรียกร้องของเขา ก็วันนั้นน้องๆนะครับที่ได้รับ ที่ผมได้รับฟังข้อคิดเห็นมานะครับก็พูดเรื่องทรงผมนะครับผมก็ ยกเลิกกฎระเบียบ ข้อหนึ่งชั่วคราวทันทีเลยนะครับวันต่อมาผมบอกวันหนึ่งผมใช้เวลาตัดตัดสินใจได้นะครับ หลังจากนั้นผมบอกว่า
ในการเปิดช่องทางทางออนไลน์นะครับที่จะทำให้น้องๆเนี่ยหรือว่าคุณครูหรือว่าผู้บริหารสถานศึกษาก็แล้วแต่เนี่ย
มีข้อมูลที่สามารถส่งตรงได้ถึงทางกระทรวงศึกษาธิการและรัฐมนตรีเอง
โดยที่ไม่ต้องกังวลถึง ความไม่ปลอดภัยของข้อมูล
แต่อันนั้นผมขอเวลานะครับซึ่งวันนี้ผมก็เปิดออกมาแล้วนะครับ
ในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาหรือว่าการพัฒนาหลักสูตรอะไร
ก็อยู่ในกระบวนการที่ทำอยู่นะครับและเมื่อมีกระบวนการขั้นกรอง
รับรับฟังข้อความหรือความคิดเห็นมาแล้วเนี่ย เราก็พร้อมที่ให้นักเรียนนักศึกษามีส่วนร่วม
ในการ มองถึงหลักสูตรตรงนั้นแต่ก็ต้องยอมรับครับ
ในเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ย นักเรียนก็ไม่สามารถรู้ถึงข้อมูลว่า
หลักสูตรที่ควรจะเป็นในการที่จะให้เขา สามารถดำรงชีวิตในในโลกแห่งการแข่งขันเนี่ย
คืออะไรนะครับก็ต้องผสมผสานระหว่างนักเรียนผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
นักวิชาการรวมถึง บริบทของทั้งเวทีในประเทศและก็เวทีโลกครับ
อันนั้นเป็นประเด็นที่หยิบหยิบข้อมูลที่ผมพูดครึ่งชั่วโมงเนี่ย
นะครับเอาแค่สิบวินาทีมาพูด
ผมบอกว่ากระบวนการต่างๆที่กระทรวงศึกษาธิการได้ได้มีการทำกันเนี่ย
ก็คือเรื่องต่างๆในการเข้าสู่การปฏิรูป
ถ้าหากว่ายังเห็นว่าทำถึงขนาดนี้แล้ว
แล้วก็ยังไม่มีความเหมาะสม
อันที่หนึ่งก็อาจจะไม่ได้เข้าไม่ได้รับฟังข้อมูลอย่างเต็มที่นะครับ